คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยอุบัติเหตุและเหตุการณ์
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดฉะเชิงเซามีรถจักรยานยนต์ขี่ผ่านสามแยกไฟแดง
แล้วก็ถูกรถกระบะที่อยู่ฝั่งตรงข้ามพุ่งชนจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
แต่ว่าทั้งสองฝ่ายต่างอ้างว่าฝ่ายของตัวเองนั้น
เป็นฝ่ายที่มาจากสัญญาณไฟเขียว
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
อุบัติเหตุรายแรกเกิดขึ้นบริเวณสามแยกไฟแดง
บนถนนสิริโสธรในพื้นที่ตะบนบางประกง

ชนกับรถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีขาวอยู่กลางแยก
ที่เกิดเหตุพบนายอุตรเดชแทร่สงอายุ ยี่สิบสี่ ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บนั่งอยู่ข้างทาง

ส่วนคนขับรถกระบะไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
ตำรวจสพบังปะกงสอบสวนคู่กรณีต่างอ้างว่า

ได้รับสัญญาณไฟเขียวด้วยกันทั้งสองฝ่าย
จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น

ฝ่ายใดฝ่าสัญญาณไฟจราจรกันแน่
กล้องหน้ารถเก๋งคันหนึ่งบันทึกภาพขณะขับไปตามถนน

ให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนพร้อมข้อความระบุว่า
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา

ชายคนดังกล่าวได้รับบาดเจ็บสาหัสและคนขับพร้อมที่จะรับผิดชอบทุกอย่าง
หลังคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปสังคมออนไลน์ต่างเข้ามาแสดงความเห็นให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก
เพราะเป็นอุบัติเหตุที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
ซึ่งผู้โพสต์ก็ได้แจ้งความคืบหน้าอาการของผู้บาดเจ็บอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดชายที่ประสบอุบัติเหตุก็เสียชีวิตแล้ว
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ขณะที่ชายสี่คนกระโดดลงไปช่วยเหลือชายสองคน
ที่ติดอยู่ภายในรถเก๋งหลังประสบอุบัติเหตุเสียหลักตกลงไปในหนองน้ำข้างทาง
โดยพยายามใช้ค้อนทุบกระจกรถและเปิดประตูเพื่อช่วยเหลือ
ท่ามกลางชาวบ้านส่วนหนึ่งที่คอยลุ้นระทึกอยู่บนฝั่ง
เพราะรถค่อยๆจมลงไปในที่สุดก็สามารถช่วยเหลือออกมาได้อย่างปลอดภัย
คลิปนี้ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อหนูนินตัวเล็กโพสต์เอาไว้พร้อมข้อความระบุว่า
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
ในพื้นที่ตำบลท่าโรงช้างอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ซึ่งหนึ่งในพลเมืองดีที่ลงไปช่วยเหลือคือแฟนนุ่มเจ้าของคลิป
ต่อมาแฟนหนุ่มเจ้าของคลิปอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นหนึ่งในพลเมืองดีเปิดเผยว่า
ก่อนเกิดเหตุเห็นรถกระบะบรรทุกปาล์มขับปาดหน้ารถเก๋งคันดังกล่าว
ทำให้เสียหลักตกลงไปในหนองน้ำแม่และแฟนสาวที่อยู่ในจุดเกิดเหตุ
จึงสั่งให้รีบลงไปช่วยเหลือและห้ามกลับขึ้นฝั่งหากคนในรถไม่รอดปลอดภัย
ทางนี้หลังช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ภายในรถเก๋งออกมาได้อย่างปลอดภัย ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก
และเพิ่งเห็นว่าแฟนสาวนำคลิปลงไปโพสต์ลงในสังคมออนไลน์จนมีผู้เข้ามาชื่นชมเป็นจำนวนมาก